นะเรื่องโควิดสิบเก้าค่ะเราก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนเหมือนกันที่รอคอยความช่วยเหลือ

คนบันเทิงของเราเองค่ะก็ไม่นิ่งนอนใจนะ
ก็มีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นนั่นเอง
เดี๋ยวเราไปดูสามีภรรยาคู่นี้กันบ้างค่ะ

ก็ได้นำรายได้ส่วนหนึ่งค่ะ
จากการขายผลิตภัณฑ์ของเธอนี่แหละ

ร่วมกันบริจาคจำนวนหนึ่งล้านบาท

โดยจะกระจายไปตามโรงพยาบาล
แล้วก็มูลนิธิต่างตามความเหมาะสมต่อไปนะคะ
พี่ฮาน่าค่ะก็บอกว่าขอผลบุญในครั้งนี้เนี่ย

คาดแคล้วจากโรคภัยไข้เจ็บต่างค่ะ
แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ

ด้านอดีตนักร้องหนุ่มค่ะคุณเจมส์เรืองศักดิ์ค่ะ

ที่บริจาคให้กับโรงพยาบาลต่าง
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสิริราช
โรงพยาบาลจุลาลงกรสภากาชาติไทย

จำนวนที่ละ ห้าหมื่น บาทค่ะ
คุณเจมส์บอกนะคะว่าเขาและครูก้อยภรรยาเนี่ย
แล้วก็ครอบครัวช่วยบริจาคเงิน
เพื่อสมทบทุนในการเร่งจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ
จำนวนสองแสนบาทด้วยกัน

แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านเลย
พร้อมฝากความห่วงใยค่ะถึงคนไทยทุกคน
ให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ
ตอนนี้ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไปก่อนนะคะ
ส่วนทางด้านคู่รักคู่นี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่บอยพีชเมเกอร์ค่ะแล้วก็พี่เจี๊ยบนะคะ

ขอให้คนไทยได้ อิ่มท้องแล้วกันสุด ยอด จริงๆ พี่ไอ เดียพี่ดีมาก เหมือนรถกับข้าวแบบนี้เลยใช่ไหม เออไอเดียดีมาก ค่ะ
เห็นแล้วแบบสุดยอดยกนิ้วให้เลย
เมารถขายกับข้าวคุณผู้ชมค่ะคนไทยคุ้นเคยกันดี
เพื่อแจกของสดและของแห้งไปคันเดียวมีหมดทุกสิ่งอย่าง
เอาสิขอยังชีพให้ทุกคนได้อิ่มท้องค่ะ
ด้วยการโพสต์บอกไว้ว่าใครเดือดร้อนผู้ที่ตกงาน
ขาดรายได้เลี้ยงครอบครัวผู้สูงอายุผู้ที่เดือดร้อนในทุกกรณี
มารับฟรีครับพร้อมกับบอกพิกัดไปนะคะ
ก็อย่างเช่นค่ะวันนี้นะชุมชนโซนวิภาวดีรังสิตดอนเมือง
ส่วนพรุ่งนี้ค่ะชุมชนโซนโชคชัยสี่ลาดพร้าวค่ะ
ส่วนวันอื่นแล้วก็สถานที่ที่จะแจ้งนะคะ
หรือว่าที่จะจัดให้มีการแจกเนี่ย
ถ้าใครต้องการความช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
ว่าคนที่จะมารับของนะต้องใส่หน้ากากอนามัย
ระยะห่างด้วยและไม่หยิบจับอาหารด้วยตัวเอง
พื่อความปลอดภัยนั่นแหละปิดท้ายกันนิดนึงละกันค่ะ
จันจิจันจิราค่ะขอร่วมทำบุญนะคะ
ด้วยการเดินทางไปบริจาคเลือดละกัน
นักแสดงสาวบอกว่าบริจาคเลือดครั้งแรกของจันจิเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังขาดแคนเลือดนะคะ
อยากเชิญชวนมาร่วมกันบริจาคเยอะนะคะ
เช่นเดียวกับสาวปันสุทัศตาคุณผู้ชมค่ะ
ที่จับมือน้องชายปิงปองไปบริจาคเลือดนะคะด้วยเช่นกันค่ะ
อันนี้คุณพ่อก็เพิ่งป่วยป่วยเป็นโควิด สิบเก้า มาสำหรับคุณปันปันนะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าช่วงนี้ช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันไปนะคะ
หลายคนคุณผู้ชมค่ะก็มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ